มาต่อกันที่สาวคนนี้กันบ้างค่ะงานนี่รุมอีลุงตุงนังมากนะคะ
ละครรุมเธออยู่สองเรื่องสองรถด้วยกันค่ะ
แล้วจะทำไงในเมื่อตอนนี้สถานะหัวใจก็ไม่ได้ว่างด้วย
ถ้าไม่มีเวลาขนาดนี้แล้วจะมีเวลาให้หวานใจหรือเปล่า

โดนัทต้องบริหารดีนะทั้งเรื่องรักแล้วก็เรื่องงานด้วย
เพราะว่าคุณแฟนเนี่ยก็คบหาดูใจกันมาหนึ่งปีเต็มแล้วค่ะ

โดยที่ผ่านมาก็ต้องเข้าใจเธอหน่อย

เวลาอาจจะไม่ตรงกันสวนทางกันนิดหนึ่ง
เธอพยายามอธิบายให้ฝ่ายชายเข้าใจว่างานเป็นยังไง
รวมไปถึงการทำงานชิ้นต่อไปของเธอด้วย
หากว่าเวลาที่ต้องโหมงานหนักจริงเนี่ยเธอจะไม่มีเวลานะ

ช่วยตามมาให้กำลังใจใกล้ที่กองถ่ายจะดีกว่าค่ะ

แต่ก็บอกเขาแหละว่าเอออดทนนิดนึง
อดทนนิดนึงแต่โชคดีคือเราเป็นเพื่อนกันมานานนะคะ
แล้วก็ มีอะไรเราก็คุยกันได้
โดนัทเป็นคนที่ทำงานตลอดเวลาเราก็รู้
เราก็เลยพยายามแบบเออมีวันเสาร์อาทิตย์ไปกินข้าวกัน
อะไรอย่างเงี้ยไปเจอที่บ้านบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็พยายามแบบพยายามใช้เวลาด้วยกัน

เดี๋ยวตอนที่มันถ่ายพร้อมกันเนี่ยอาจจะแบบน่ากลัวนิดนึง
เพราะว่าปีนี้เดี๋ยวตรงนั้นเล่นละครที่

แล้วก็แบบพอยุ่งมากก็จะขอให้มาหาอะไรอย่างนี้
หาที่ห้องตัดหาที่กองอะไรอย่างนี้ค่ะ
เขาก็ถ้าเกิดเขามาได้เขาก็มา
เข้าใจได้นะคนทำงานในวงการบันเทิงเนี่ย
เวลามันกระชั้นแบบวุ่นวายจริง

เขาขายว่าเป็นแฟนฉันต้องอดทนนะคะ

เออก็น่ารักไปอีกแบบนึงนะคะ